ถามคุณผู้ชมดีกว่ากินลงไหมถามใจคุณดู
สำหรับคอคนที่ชอบอันนี้อะไรนะผักกัดดอง

ชอบเหรอถามใจคุณก่อน
ถ้าคุณดูภาพนี้คุณกินลงไหม
นี่ครับคุณผู้ชม เปลี่ยนใจทันนะ ไม่ดูทันไหมถ้าไม่ดูทันไหมคะ ถ้าไม่ดูทันไหม
นี่ครับคุณผู้ชมฮะแชร์ว่อนกันอยู่ในโลกโซเชียลเลย
คนงานใช้สองเท้าย่ำผักกาดในบ่อปูนหรือว่าบ่อดองผัก
ไม่รู้ว่าดองกันสูตรไหนคุณดองสูตรเท้าเต็ม
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าย่ำเข้ามาอย่างนี้เหรอคะ

แล้วบางคนก็ไปนั่งทับบนกองผักกาดเลย
นี่คนที่เห็นภาพเหล่านี้บอกว่าไม่กล้าเลย
เขาดองกันวิธีไหนดองกันแบบนี้เนี่ยกลัว
อยากจะเรียกร้องให้หน่วยงานเข้ามาตรวจสอบการผลิตผักดอง

แถวบริเวณตลาดเขาดินที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสะแก้วนะครับ
เพราะผักดองจากที่นี่มีการส่งขายไปทั่วจังหวัดสะแก้ว
และจังหวัดในพื้นที่ใกล้เคียงด้วย
ทีนี้ฮะเราติดตามทางความคืบหน้าเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับ

มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานที่ผลิตผักดองแล้ว

แต่พบผักกาดดองในบ่อปูนที่ทำขึ้น
ซึ่งผู้ประกอบการยอมรับนะฮะว่า
ได้กระทำการตามที่เป็นกระแสในสื่อโซเชียลจริงๆ
ซึ่งเขาบอกแบบนี้คุณ
เป็นขั้นตอนที่คนงานลงไปในบ่อปูนหรือว่าบ่อดองผัก
เพื่อจัดเรียงผักให้แน่นขึ้นเท่านั้นเอง
เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจก็ไม่พบสารปนเปื้อนแต่อย่างใดนะครับ
แต่ก็ได้ให้คำแนะนำในเรื่องของสุขอนามัยของสถานที่
และคนที่เข้าไปทำงานนะครับ
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราไปพบกับนายสุวรรณดาวแดง
ห้าสิบห้าปีเป็นเจ้าของกิจการ
รับว่าผมเองเป็นคนถ่ายคลิปเองแหละ

เพื่อประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรนำผักมาขาย

เป็นภาพที่ทำให้เกิดความดราม่าอยู่ในสังคม

นายสุวรรณได้พาทีมข่าวของเราสำรวจบ่อหมักที่เป็นปัญหาอีกครั้ง
โดยบอกว่าภาพที่ทุกคนเห็นนะครับ
คือคนงานกำลังนำผักไปเรียนให้แน่นในบ่อเท่านั้นเอง

มันมีขั้นตอนการทำความสะอาดอยู่
แล้วก็หมักในถังขนาดใหญ่อีกครั้ง
ก่อนที่จะบรรจุปี๊บขาย
ทำแบบนี้มาห้าปีแล้วไม่เคยมีปัญหาอะไร
แต่ต่อไปครับผมก็จะปรับปรุง
ให้ถูกต้องตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขครับ
ตรวจแล้วแต่ว่ามันเป็นขั้นตอนแรกขั้นตอนแรกที่ลงทำงานมันไม่ใช่ขั้นตอนที่ทำความสะอาดแล้วอันนี้
ขั้นตอนก่อนที่วัตถุดิบมาถึงโรงงานเรา มันติดดินติดดินติดโคลนอะไรนี่ เออเราก็เอาเอาคนเข้าไปเรียงเพื่อให้มันแน่น อ่า
ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปหมักหมักไว้อีกสองคืนพอหมักสองคืนเสร็จปุ๊บเราก็มาทำความสะอาดตัด
เพื่อหมักให้เขาเปรี้ยว อีกหนึ่งคืน
แล้วก็กลับมาล้างน้ำอีกหนึ่งรอบ
ล้างน้ำให้สะอาดถึงจะเอามาบรรจุในปิ๊บ
เขายืนยันนะว่าคนงานไม่ได้ไปเหยียบไปย่ำไปดองอะไรมันแบบนั้น
เอาไปเรียงไว้ในนั้น

คนถ่าย ค่ะขอให้มันสะอาดแล้วกันนะคะ